มาดูเรื่องราวความน่ารักกันหน่อยดีกว่านะครับ

ใช่เป็นเรื่องราวของน้องหมาน้องแมว
ใครที่เป็นธาตุหมาธาตุแมวเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจนะ
คือบางคนเนี่ยเลี้ยงหมาเอาไว้เพื่อเป็นตัวแทน
เป็นเพื่อนแต่ว่าเป็นเพื่อนอะไรรู้ไหม
เพื่อนอะไรโอ้โถชอบแกล้งหมาเป็นเพื่อนเอาไว้แกล้ง โอ้ย

เก่งแต่กับหมากับแมว
เดี๋ยวไปดูซิว่าไอ้เจ้าน้องหมาตัวนี้มันจะถูกกันแกล้งยังไงค่ะ

ปกติพ่อแม่ไม่เคยสอนบอกว่าอย่ากัดหัวคนเนี่ย เอ้ยเอาเลย

ตีแล้วบอกอย่าเฮ็ดจังซี่แล้วสันสิบ่เอาไป
ไปวัดเลยอย่าไปอยู่วัดก่อนอย่าไปอยู่วัด เอาจริงๆนะดิฉันก็นึกว่าเลี้ยง
หมาเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้หยอกเอาไว้แกล้ง
แต่อันนี้คือเลี้ยงหมาเพื่อที่จะเอาไว้แกล้งคนอื่น
แล้วหมาชื่ออะไรอะ
หมาชื่อแรมโบ้ แรมโบ้นึกสภาพน่าจะเป็นหมาตัวใหญ่ กำยำ ไอ้แรมโบ้ ใช่
แต่นี่ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่แรงเยอะนะจ๊ะ ใช่
แลมโบอยากไปอยู่วัดใช่ไหมอ๋อมันเป็นพันธุ์บีเกิ้ล
แล้วบีเกิลมันแสบมาก คือพันธุ์นี้มันไม่ได้แสบอะไรนักหนาหรอกแต่มันมีแรงเยอะมันชอบเล่นมันสนุก
มันพลังเยอะเห็นไหมแล้วมันคิดว่าเราเล่นด้วย
ยิ่งพอเนี่ยมันมากัดผมเรามันมาเล่นแล้วเราแบบว่าพยายามแบบออกแรงกับมันอะ
มันจะคิดว่าเราสนุกคิดว่าเราเล่นด้วยก็ยิ่งเอาใหญ่เลยทีนี้
แล้วเจ้าของก็ไม่ห้ามดูสิปล่อยแล้วหมานี่ยังเป็นหมาเด็กอยู่เลยนะคุณดู
หมาเด็กเนี่ยนิสัยมันคือชอบกัดชอบแทะโอ้โหตัวลอย
นี่คิดดูนะนี่ขนาดเป็นหมาเด็กนะถ้ามันโตมา เนี่ย ไม่กระชาก หัว ผู้หญิงนี่ก็ เป็นเวลา สี่โมงเย็นคนโบราณเขาว่า
แม่แรมโบ้นะ เขาเลี้ยงกันเป็นแบบสองคนเป็นแฟนกันนะ เขาบอกว่าทำไมพ่อไม่สอนแรมโบ้ว่าอย่ากัดหัวแม่แล้วนี่นอน เป็นแม่แรมโบ้ อ๋อเหรอ

หัว ใครที่มีสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะคะ ดูหน่อยแล้ว แลมโบ้กระชากหัว โอ้ย
กันแหมเอาจริงมันก็สนุกอะเลี้ยงหมาแต่ว่ามันพลังเยอะ
ความสนุกสนานแล้วกันเนาะอย่าไปดราม่งดราม่าอะไรเลยนะคะเขาเล่นกันคือแต่ละบ้านมีวิธีการเลี้ยงสัตว์ที่แตกต่าง